คุณผู้ชมคะข่าวนี้ประชาชนคนไทยให้ความสนใจกันข้อนประเทศนะคะ
ศิระฆ่าหันศพแม่ของตัวเองแล้วก็ยัดศพในตู้เย็นนะคะ
ศิระเนี่ยชื่อจริงนามสกุลคือสมเดชชื่อเล่นชื่อว่ากายค่ะ
เป็นลูกชายของคุณยุรีเถาวันอายุสี่สิบสองปีค่ะ
คือมีคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนที่ร่วมทำธุรกิจกับผู้ตาย
ผู้ร่วมทำธุรกิจกับคุณยุรีถาวันเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นพยายามที่จะถามหาแม่

ศิระบ่ายเบี่ยงไม่ให้เจอแม่
ทั้งที่ก็เห็นว่ารถแม่จอดอยู่ก็บอกว่าแม่ไม่อยู่บ้าน
สุดท้ายค่ะไปเปิดเจอตู้เย็นเนี่ยค่ะ
เป็นตู้เย็นขนาด เจ็ดจุดเก้า คิว สองชั้นแบบนี้

ทั้งหมด ห้า ชิ้นยัดลงไปในตู้เย็นนี้

มีคนไปเจอแล้วก็บอกแบบนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีโชคชัยงามวง
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้าบอกว่า
เตรียมเรียกสองพยานที่ไปพบศพสองคนแรกนั่นแหละ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพราะอะไร
เพราะต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้กระแสสังคม

บอกว่าลูกชายเป็นคนฆ่าหันศพแม่

อาจจะมีส่วนร่วมหรือรู้เห็นการตาย
ของคุณยุรีหรือไม่อย่างไร

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกพยานทั้งสองคนเนี่ย

ในฐานะที่ทั้งสองคนมีความใกล้ชิดกับผู้ตาย
ส่วนมูลเหตุการฆ่าเรื่องอื่นตอนนี้นะคะ
โดยเฉพาะพยานแวดล้อมกล้องวงจรปิด

รวมทั้งรอยเลือดและอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ

โดยเฉพาะประเด็นของคนที่ก่อเหตุ
ว่ามีมากกว่าหนึ่งคนหรือไม่อย่างไร
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม

ยืนยันว่าตำรวจไม่กดดันเรื่องของการทำงาน
โดยจะต้องคลี่คลายปมข้อสงสัยทุกประเด็น
ให้สังคมได้รับทราบข้อเท็จจริงเหมือนกันค่ะ
เราก็จะพยายามรวบรวมหลักฐาน
คือเป็นเรื่องที่เราฟังอยู่นะครับ

เราไม่ได้ระบุว่าลูกเป็นคนทำนะฮะ
เรารู้แต่ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา
แต่มันยังไม่มีอะไรมาตอบข้อสงสัย
เราก็ต้องหาพยานหลักฐานที่มีทุกอย่าง
เราต้องสอบแล้วสอบอีกเพื่อให้สิ้นกระแสความ

ปืนจากพยานทั้งสองคนที่เข้าไปด้วยนะครับ
นอกจากนี้เราก็จะมี การ สอบสวนพยานแวดล้อมต่างๆ
เพื่อเชื่อมโยงของพยานทั้งสองคน
ที่ประเด็นสังคมสงสัยเราจดไว้หมดนะครับ
เราก็จะพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคลี่คลาย
สำหรับนายกายนี่นะคะหลังจากที่เพื่อนของแม่ทั้งสองคน
ซึ่งทำธุรกิจด้วยกันเขาไปพบชิ้นส่วนศพในตู้เย็นแล้ว
ในช่วงเวลานั้นแหละในกายเนี่ยเอาปืน
ซึ่งเป็นปืนของแม่นะเอามายิงตัวเอง
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสก่อนในช่วงที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนี่เป็นภาพของในกาย
ในช่วงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นอนอยู่ที่บ้าน
น่าจะเป็นช่วงบันไดบันไดของบ้าน
ซึ่งตู้เย็นมันอยู่ใกล้บันไดนั่นแหละนะคะ
และจากกรณีนี้แหละโลกโซเชียลมีเดีย
โดยเฉพาะเพื่อนของในกายตั้งข้อสงสังเกตว่า
กายเนี่ยถนัดมือซ้าย
แต่ถ้านับจากวิถีกระสุนแล้วกระสุนมันออกจากด้านซ้าย

เพื่อนก็เลยสงสัยว่ากายไม่ได้เขียนหนังสือมือขวา
หรือไม่ใช่คนถนัดขวาจะใช้ปืนยิงด้านขวาได้อย่างไร

อย่างไรก็ตามเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกธีระเปิดเผย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงสอบพยานต่างด้วย
และตอนนี้เองนะคะก็มีคลิป
คลิป การเขียนของนายกาย
เขามีการแชร์เรื่องนี้ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
สรุปแล้วในกายเขียนหนังสือมือขวา
อันนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญเหมือนกันนะคะ

สิ่งที่สำคัญของคดีนี้อีกหนึ่งอย่าง
เพราะว่าช่วงก่อเหตุไม่มีประจักษ์พยาน
จะต้องอาศัยพยานแวดล้อม
ซึ่งตำรวจไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าน
อยู่ตรงข้ามกันค่ะเป็นตำรวจ
ยืนยันว่าได้ยินเสียงผู้ตายร้องเอะอะโวยวายภายในบ้าน
นี่เป็นภาพคลิปนะคะที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ยืนยันว่าในกายใช้มือขวาได้ก็คือถนัดขวาเหมือนกัน
ใช้มือขวาเขียนหนังสือ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะใช้ปืนมือขวา ก็ไม่แปลกอะไร ก็ไม่แปลก

ส่วนการสอบประคำตำรวจซึ่งบ้านอยู่ตรงกันข้ามเนี่ยนะคะ
เขาให้การกับตำรวจแบบนี้บอกว่า
คือช่วงที่พบศพเนี่ยนะคะคือบ่ายเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ตำรวจคนนี้ย้อนเหตุการณ์ไปให้ดู
ก็คือช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
บอกว่าช่วงเย็นได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวายภายในบ้าน
แต่เป็นเสียงของกายเพียงลำพังได้ยินแบบนี้นะคะ
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
เมื่อเข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน
ก็นี่แหละค่ะเห็นในกายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งเป็นช่วงที่เพื่อนเข้ามาตรวจสอบพอดี

ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ
คุณผู้ชมส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราช
นายลอนถาวันอายุ หกสิบสาม ปี มีศักดิ์เป็นอาของของผู้ตาย
แล้วก็นายวีรศักดิ์เขียวมงคลอายุห้าสิบปีเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนางสาวยุรี
แล้วก็มีศักดิ์เป็นลุงของนายศิระด้วยก็คือนายกายนั่นแหละค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัยมายื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่
เพื่อติดต่อขอรับศพแล้วก็รับศพรับเฉพาะนางสาวยุรีเท่านั้น
โดยจะนำไปประกอบพิธีที่วัดบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
สำหรับใบรับศพระบุใบบรณบัตรสาเหตุการเสียชีวิต
ระบุบอกว่าสำหรับนางสาวยุรีเจอบาดแผลถูกแทงเข้าที่ช่องอกถูกปอด
ก็เลยทำให้เสียเลือดมากนี่คือสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวยุรีค่ะ
คุณวีรศักดิ์บอกว่าช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทราบข่าวเมื่อวานนี้ตามข่าวที่เรารายงานกันไป
และคุณวิริศักดิ์บอกว่าถ้าเกิดว่าหากเป็นหลานชายคนทำจริงเนี่ย
เท่ากับว่าตอนเด็กที่เคยเห็นว่าหลานกายเนี่ยเป็นคนเฉยไม่ก้าวร้าว
มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เลย
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจทำหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะ
ส่วนศพของนายศิระนายกายคนนี้ค่ะใครจะเป็นคนรับ
จะเป็นญาติทางฝั่งพ่อมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดดอนเมืองต่อไปนะคะ